การการไลฟ์ขายอาหารให้กับช้างหน่อยนะฮะ หลังๆคนทำออนไลน์ขายของกันเยอะครับ ค่ะ
แต่คลิปนี้กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ครับเพราะว่าช้างเนี่ยนี่แค่หนึ่งในเชือกที่เขาเลี้ยงเอาไว้นะครับ
มีคนมาไลฟ์ขายของแล้วโชว์สยิวกิ้วมากครับพี่มิ้วคุณผู้ชมแหกแข้งแหกขา
โอ้โอ้ กีตากาโดดน้ำบ้ามา สวัสดีนะสวัสดีคุณดีเสือไม่ไหวน้องไปกล่าว
แล้วก็โพสต์ทำเป็นภาพประจานเขาค่ะ แต่การการแสดงของเขาไม่ไม่ไม่ไม่ใช่อนาจารเลยค่ะ
แล้วก็เป็นการ entertain แล้วก็เป็นคอนเทนต์ที่ การขายผลไม้ให้กับน้องช้างเท่านั้นเองค่ะ
ถ้ามันผิดกฎต่อชุมชนมันจะบล็อกของมันเองค่ะ ถ้ามันอนาจารจริงๆ
ค่ะเฟสของเขาก็จะปลิวเองค่ะ คือยืนยัน ยืนยันค่ะท่าน
ถ้ามีหลักฐานนี่ถูกดำเนินคดีจะยอมรับไหม อ่า ถ้าตอนนั้นนะคะก็คือว่าก็ต้องถามเจ้าตัวเขาค่ะ
ถ้าถูกดำเนินคดีให้ไปถามเจ้าตัวคือไปถามคุณเพชชี่ปากปลาร้าหน้าเป๊ะนะฮะ
ฟังคำตอบตรงนี้เอาไว้ก่อน ทีนี้ประเด็นเรื่องการสาปแช่งต่อหน้าช้าง
มันจะมีคลิปที่เขาเนี่ยเนี่ยฮะ
ถือดอกบัวในมือแล้วก็มีการพูดจาสาบแช่งลองฟังดูก่อนฮะ
สาธุด้วยครับ อืมด้วยความที่ช้างเป็นสัตว์ใหญ่สัตว์คู่บ้านคู่เมือง
คนก็เลยกังวลเกี่ยวกับพิธีกรรมตรงนี้
ใช่ครับถือดอกบัวกรวดน้ำเนี่ยนะฮะ

ชี้แจงว่าคุณเพชชี่มีคู่กรณีทางโซเชียล

ก็เลยทำพิธียืนยันความบริสุทธิ์
และสาบแช่งตอบโต้คนที่มากล่าวหา
อันนี้คือคำชี้แจงนะครับกับพิธีดังกล่าว
ล่าสุดครับทีมข่าวไทยรัฐทีวี

อีกหนึ่งคนครับชื่อว่าคุณวาสนาอายุ ยี่สิบเก้า
คุณวาสนาคนนี้ครับพี่ผู้ชายท่านนี้

เขาบอกว่าเห็นแล้วคลิปไลฟ์เอ่ย
พิธีกรรมอะไรต่างเอ่ยไม่เหมาะสม
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตักเตือนหน่อย
เขามีแต่พิธี ลอดท้องช้างเนาะนะครับผม
อันนี้มาทำพิธีสาปแช่งคนเนาะนะครับผม
โอ้มันก็แปลกคนแล้วนะครับผม
ไปคนไม่มีใครเขาทำกันนะครับผม

มันไม่เหมาะสมมันก็ ทำให้เสื่อมเสียเนอะครับผม
คนเลี้ยงช้างแล้วนะครับผมทำให้เสื่อมเสียไปหมดเลยนะครับผม

ก็ฝากเตือนให้หยุดเนอะนะครับผม หยุดทำเถอะเนอะนะครับผม
มันก็จะเดือดร้อนถึงชาวช้างที่ว่า
เขาปฏิบัติ ทำดีปฏิบัติดีเนอะนะครับผม
เพื่อ น้องช้างจริงเนาะนะครับผม
นี่คือคนที่เขาเลี้ยงช้างแล้วมองว่ามันไม่เหมาะสมนะครับ
เรื่องนี้ทางตำรวจทราบเรื่องแล้วครับพี่มิ้วคุณผู้ชมครับ
ผู้กำกับการโรงพักบ้านด่านในพื้นที่บุรีรำบอกว่า
หลังจากรู้ข่าวก็ส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไปตรวจสอบครับ
แล้วก็รู้ตัวแล้วว่าใครบ้างที่เกี่ยวข้องกับการไลฟ์ดังกล่าวนะฮะ
เดี๋ยวเตรียมจะออกหมายเรียกมาสอบปากคำก่อน
เบื้องต้นถามว่าจะผิดอะไรได้บ้างอาจจะผิดพรบคอมพิวเตอร์
และอาจจะผิดข้อหาอาณาจารย์อย่างไรก็ตาม
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวก็ต้องให้ความเป็นธรรมด้วยรอสอบปากคำก่อน
ระหว่างนี้เมื่อตอนช่วงเย็นประมาณสักหนึ่งชั่วโมงที่แล้ว
มีโอกาสได้วีดีโอคอลเปิดใจกับคุณเพชชชี่ครับ
พี่มิ้วคุณผู้ชมผมวิดีโอคอลไปคุยกับเจ้าตัวเลย
เจ้าตัวบอกว่าไม่มีเจตนาจะอนาจารย์
ต้องการมอบความสุขความบันเทิงให้คนดูไลฟ์
เงินทุกบาททุกสตางค์ช่วยเหลือช้างทั้งหมด
หากทำให้ใครไม่สบายใจต้องขอโทษด้วย
ไม่เคยใช้Facebook ลับ ในการ ไลฟ์สด เลยนะคะเป็น Facebook ที่เปิดสาธารณะซึ่งใครก็สามารถเข้ามา เออเพราะว่ามันเป็นการ entertain ของช่องเราอะนะคะ เรียกได้ว่ามันเป็นการ entertainer มากกว่า เราทำแบบนี้มายาวนานส่วนทาง คดี ยินดีให้ความ ร่วมมือกับคุณ ตำรวจค รับ
แล้วนะคะ ถ้าพฤติกรรมที่เพชรทำมันในสายตาคนไทยมันมองว่ามันอนาจารหรือว่ามันไม่เหมาะสมก็ต้องขอโทษมาณที่นี้ด้วย แต่ว่าอยากให้มองในมุมของเราคือมันเป็นการ entertain จริง ๆ อย่างเงี้ยค่ะ คือเราเคยใส่ชุดไทยแล้ว เราเคยใส่ชุดนักเรียนแล้ว แต่ว่ามันไม่ประสบความสำเร็จนะคะพอเราใส่ชุดว่ายน้ำเนี่ย คนดูเราก็เยอะเรตติ้งเราก็ดีอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทำให้เราได้มีรายได้ช่วยเหลือน้องช้างช่วยเหลือคนในชุมชน
ช่วยเหลือตัวเองอะไรอย่างนี้ต้องยอมรับตรงค่ะ
สำหรับคำว่าหิวแสงเนี่ยจริงเราเป็นคนดังมานานแล้วนะคะ
เราไม่ต้องการมันคงไม่ดังไปมากกว่านี้แล้วพูดตรงค่ะ
แล้วก็เงินทุกบาททุกสตางค์ไม่ได้เข้าเงินไม่ได้เข้าบัญชีดิฉันนะคะ
จากข่าวต่างที่ตีแผ่วไปว่าเป็นกลุ่มลับนั่นนู่นนี่
เราไลฟ์หนึ่งครั้งเราจะขายได้สองร้อยตะกร้า
เราเอา สองร้อย ตะกร้าคูณ ห้าสิบ ได้เลยนะคะ

หนึ่งหมื่น บาทดิฉันจะได้แน่นอน หนึ่งพัน บาทในวันนั้นนะคะ
แล้วก็ดิฉันก็จะได้สองบาทจากหนึ่งตะกร้านะคะ
ในทุกครั้งที่ที่ฉันไปช่วยเพื่อนดิฉัน
หลังจากนั้นหักค่าใช้จ่ายค่าผลไม้ค่านั่นนู่นนี่นะคะ
ซึ่งเราบอกตรงว่าเราไม่ได้บังคับใครเลยในตรงนี้นะคะ
เขาอธิบายไปในส่วนของรายละเอียดนะคะแต่ว่าส่วนของพี่เพชร
ถ้ามีจดหมายมาหรืออะไรมายินดีไปให้ความร่วมมืออยู่แล้วค่ะ นี่ฮะ

เรื่องตำรวจเนี่ยยินดีให้ความร่วมมือถ้าติดต่อมา
แต่ เจ้าของช้างบอกว่าเดี๋ยวให้คุณเพชรชี่เป็นคนชี้แจง ค่ะ

ตกลงทั้งคู่ก็ควรจะชี้แจงกับ ตำรวจทั้งคู่ก็เดี๋ยวรอติดตาม
คือพี่ลงพื้นที่ไปที่บุรีรำสุรินทร์
คือมันเป็นเรื่องปกติมันจะมีกลุ่มช้างที่ช้างตกงานช่วงโควิด สิบเก้าครับ
เป็นช้างเลี้ยงไม่ใช่ช้างป่าปล่อยเข้าป่าไม่ได้
ก็ต้องมีการหารายได้ก็จะมีการไลฟ์อย่างนี้ค่ะ

แต่การไลฟ์ของช่องอื่นก็จะเป็นแบบกิจกรรมที่น่ารักของช้าง
คนบริจาคให้เงินหาอาหารให้ช้างอะไรแบบนี้